ข้าวแช่ หรือเปิงดาด ที่เป็นภาษาเรียกของคนไทยเชื้อสายมอญ ซึ่งเปิงคือข้าว ส่วนดาด คือน้ำ ซึ่ง
ข้าวแช่ที่ได้กินกับเครื่องเคียงจะมีความอร่อยจนต้องพูดว่า เจโรแกวะแกวะ ข้าวที่นำมาหุงเมื่อสุกแล้วยังเป็นเมล็ดที่สวยไม่เละ มี
เคล็ดลับคือขณะหุงจะต้องคนตลอดเวลาและระวังไม่ให้ข้าวบานเมื่อเดือดได้ที่แล้วจึงยกมาล้างน้ำเย็นด้วยการใส่กระบุงแล้วตักน้ำราดนำมากินด้วยการแช่ในน้ำลอยดอกมะลิ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน